คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วว่าจับได้แล้วผีบ้าที่เตะเด็กอายุสี่ขวบ ที่ริมทางเท้าย่านรามคำแหงนะคะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ก็พูดกันถึงเรื่องของผู้ชายคนนี้บังรูนคนนี้ที่ก่อเหตุเขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนทำจริง
จำชื่อนามสกุลตัวเองได้บอกว่าทำไปเพราะเครียดเพราะเหนื่อย
แต่อย่างอื่นก็พูดวกไปวนมาตลอดเลยจับใจความได้แค่นี้เองอะค่ะก็เลยต้องถามต่อไปว่าตกลงเขาวิกลจริตจริงหรือเปล่า
เพราะมันต่างกันนะถ้าเขาวิกลจริตก็ต้องส่งไปรักษาแต่ถ้าเขาไม่วิกลจริตก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องส่งตัวบังรูนคนที่ก่อเหตุนี้นะคะไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะเพื่อประเมินอาการว่าตกลงแล้วบ้าหรือไม่บ้ายังไงนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกมานพ นุ่มลิวงรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่า
หลังจากจับกลุ่มบังรูนหรือนายสมศักดิ์นาอุดมอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่ก่อเหตุเตะเด็กชายวัยสี่ขวบแถวรามคำแหง
จับได้ที่สถานีรถไฟฉะเชิงเซาไปเมื่อวานนี้เนี่ย
พนักงานสอบสวนก็นำตัวบังรูน
ส่งแพทย์แผนกนิติจิตเวชโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
โรงพยาบาลก็รับตัวไว้เป็นคนไข้ชั้นในเพื่อทำการรักษานะคะ
เคยมีประวัติการรักษาตัวอยู่แล้วด้วย
หลังจากนี้ก็ต้องรอผลแพทย์ยืนยันแล้วค่ะ
ว่าบังรูนเป็นคนไข้วิกลจริตในระดับไหน
ก็จะต้องสรุปสำนวนส่งให้อายการ
งดการสอบสวนชั่วคราวก่อนนะคะ รอผลแพทย์ออกมาก่อน
ถ้าไม่พบว่ามีอาการทางจิต
ก็จะสอบสวนต่อเพื่อดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย

ก็สอบปากคำพ่อของบังรูนนะคะ

ซึ่งก็ไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดอะไรมากได้นะคะ
บอกว่าเดี๋ยวให้นักสหวิชาชีพ
มาสอบปากคำน้องผู้เสียหายด้วยนะคะ
มีรายงานว่าจากการตรวจสอบประวัติของบังรูนเนี่ยนะ
ไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ

ไม่ได้เร่ร่อนเขาเคยประกอบอาชีพเป็นรอปภ.
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เขาเคยรับจ้างเข็นผักในตลาดบางกะปิ
สาเหตุที่อาการกำเริบคาดว่าน่าจะขาดยา

ไม่ได้กินยาเนี่ยอาการมันจะกลับมา
แล้วอาจจะไม่ได้ไปพบหมอตามกำหนด
บังรูนเนี่ยมีประวัติถูกตำรวจสนราชพร้าวดำเนินคดี

ศาลพิเคราะห์ว่าเป็นบุคคลวิกลจริตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้วนะคะ
แล้วนี่ไงก็ต้องรับยาต่อเนื่อง

แต่ทีนี้มันไม่ได้รับยาไง

ใช่ไหมมันก็เลยอันตรายสำหรับผู้คน
ถ้าจะต้องไปอยู่กับเขาแล้วเขาไม่ได้ดูแลอย่างถูกต้องตามวิ
เพราะถ้าเขากินยาต่อเนื่องเขาก็ใช้ชีวิตในสังคมได้ปกติ

แต่พอไม่กินยาต่อเนื่องเนี่ยอาการมาแล้วก็ไปก่อเหตุ